ที่จังหวัดชนบุรีครับอันนี้ก็เอาปืนเข้าไปเหมือนกัน
พ่อเลี้ยงเข้าไปเตือนลูกนะครับเปิดเพลงเสียงดังลูกท้า
อยากยิงยิงเลยพ่อยิงจริงฮะซัดเปรี้ยงเขาให้ลูกตาย
เลยครับคุณผู้ชม อะไปดูภาพนะครับนี่ฮะ ตำรวจสภ.บ่อทองชลบุรีครับไปชันสูตรพลิกศพนายประเสริฐสันธาลุนัยนะฮะ ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยก็คือนายไพรัตน์แซ่ลิ้มอายุห้าสิบแปดหรือว่า
ลุงรัฐเป็นพ่อเลี้ยงครับเป็นพ่อเลี้ยงของผู้ตายยืนรอมอบตัวมีปืน
ลูกซองยาวกับกระสุนอีกห้านัดด้วย นายภัยรัฐให้การ
บอกว่ามันอารมณ์ชั่ววูบคุณตำรวจอารมณ์ชั่ววูบก่อน
เกิดเหตุไปเตือนลูกก็เปิดเพลงเสียงดังเนี่ยเขาเนี่ย
ต้องการนอนพักผ่อนถือปืนไปด้วยครับถือปืนไปด้วยถือไปทำไมนะฮะ ถูกผู้ตายท้าบอกยิงสิแน่จริงยิงเลยเขาโมโหครับเหนี่ยวไกเปรี้ยงเขาให้ครับ มันเมามา จนว่าตีหนึ่งแล้วผมก็นอนไม่หลับ มันทั้งครับครับ
เปิดเพลงทั้งร้องเพลงอืมเออผมก็บอกกับมันว่าเออมึง
เปิดเพลงค่อยหน่อยเคาะประตูบ้านมัน บอกมึง
เปิดเพลงค่อยหน่อยมันก็มันก็ออกมาออกมาเห็น
ปืนผมมันก็บอกว่ายิงเลยพ่อยิงเลยผมก็เลยซัด
เข้าไปเลยยิงเลยทีเดียวเรียบร้อย นางบุญมาแก้วคำครับ
อายุห้าสิบแปดปีแม่ของผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นภรรยา
ของคนยิงใช่ไหมเล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเขาไม่อยู่
เธอไม่อยู่ไปนอนบ้านน้องสาวอยู่ไม่ไกลกันหรอกห่วง
นั้นได้ยินเสียงนายภัยรัฐเนี่ยตะโกนบอกลูกชายให้เปิด
เพลงเบาคล้อยหลังแป๊บเดียวได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
หนึ่งนัดครับจากนั้นสามีก็ตะโกนบอกว่ายิงลูกตายแล้ว
นะครับก็เลยรีบมาดูลูกนะครับที่อยู่ในห้องนอนฮะ
ยังไงได้ยินแต่เขาว่าท้าเขา อืม ได้ยินแต่เสียง
ว่าค่อยน้อยลูกหู เขามีเหตุอะไรทะเลาะกันมาก่อนหรือเปล่า
มีค่ะ เรื่อง
เขาไม่เมาเขาก็นอนเขาไม่นี่หรอก เขาก็เปิดเพลงของเขาร้องเพลงคนเดียวเขาอยู่นี่แหละ
ส่งคุณเนฮะเนติชาวผู้สื่อข่าวนะครับไปลง
พื้นที่ไปเจอกับญาติญาติกำลังเตรียมจัดงานศพ
นะครับเพื่อให้หายคล่องใจถึงสาเหตุการตาย
ข่าวนะครับขอให้ญาติลองเปิดเพลงจากลำโพงหน่อยได้ไหม
เสียงมันดังขนาดไหนตอนเมื่อวานนี้เนี่ย
คุณผู้ชมครับไอ้ปัญหาเสียงดังกับเสียงค่อยเนี่ย
มันวัดไม่ได้มันอยู่ที่ใจคนฟังกับความรู้สึกคนเปิดครับคุณผู้ชม
จากการคุยกันเนี่ยญาติกับเพื่อนคนตายเนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
คนตายไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรนะเป็นคนสนุก
ซื้อลำโพงมาจากเพื่อนได้ไม่นานก็ชอบฟังหมอลำใช่ไหม
คิดเลยว่าเสียงเพลงจากลำโพงเก่าจะพาความตายมาให้นะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหานายภัยรัฐนะครับฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
นี่แหละฮะเขาบอกว่ามีปืนถ้าใจไม่นิ่งพออย่าไปหยิบ
เวลามีปืนจับปืนแล้วใจมันใหญ่ครับ